ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุกันด้วยนะคะ
โดยเฉพาะใครที่หลายคนที่เดินทาง
จากอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วเนี่ยเชื่อไหม
ว่ามีอุบัติเหตุในงานบุญด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นเหตุการณ์ระทึกที่สาราวัดดอนสนามนะคะปรากฏว่าคือในสาราวัดเนี่ยคนไปทำบุญกันเยอะใช่ไหม
แล้วน้ำหนักของของพื้นนะคะซึ่งเป็นพื้นไม้เนี่ยรับน้ำหนักไม่ไหวพังถล่มลงมามีคนบาดเจ็บด้วย
ไปดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ไปร่วมงานบุญกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นนาทีนะนาทีที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านพลเมืองดี
ไปช่วยชีวิตคนที่ได้รับบาดเจ็บต้องบอกว่านับสิบรายนะคะ
จากเหตุสาราไม้ของวัดดอนสนามหมู่ที่สามตำบลบางโรงอำเภอคลองเขื่อน
จังหวัดฉะเชิงเศร้าพังถล่มลงมาช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ย
คือเขาไปทำบุญกันไงแล้วคนไปเยอะมากเลยนะคะ
สารานี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นสาราอาคารไม้สองชั้นอายุกว่าสามสิบปีแล้ว
แล้วก็จากการตรวจสอบพบร่องรอยการแตกหักบริเวณทางเชื่อมของไม้
ลักษณะส่วนที่พังถล่มลงมาเนี่ยเป็นส่วนคานเสริมไม้ค่ะ
ที่ปูพื้นไม้เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างสองสาลาเข้าด้วยกัน
ขณะเกิดเหตุเป็นช่วงที่ชาวบ้านเข้าไปทำบุญกันเยอะ
เนื่องจากว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานแล้วก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยพอดีค่ะ
นับนับชีวิตของชาวบ้านแล้วเนี่ยไปร่วมงานบุญเนี่ย
สักประมาณสองร้อยคนค่ะชาวบ้านเองเนี่ย
ขึ้นไปนั่งบนสาราทั้งสองสาราจนเต็ม
แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยล้นออกมานั่งบริเวณทางเชื่อมระหว่างสาลาเนี่ย
ซึ่งเป็นทางเชื่อมเข้าสาราด้วยกันเนี่ยนะคะทำให้ทางเชื่อมเนี่ย
เป็นทางเชื่อมไม้รับน้ำหนักไม่ไหวพังถล่มลงมา
ชาวบ้านที่นั่งอยู่ตรงนั้นได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก
แล้วก็บางส่วนก็โดนกระจกบาดด้วย
นับจำนวนแล้วคนที่ได้รับบาดเจ็บสักประมาณ สิบเอ็ด ราย
เป็นหญิงแปดรายแล้วก็เป็นชายสามรายค่ะ

อืม พอมันเก่าแล้วรับน้ำหนักมาไหวมันคงผุ
อืม เออแล้วก็เลยหลุดลงไปจากคุก
คือหลังเกิดเหตุวัดก็ดำเนินกิจกรรมทางสงฆ์ต่อไปนะ
ส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคลองเขื่อน
แล้วก็โรงพยาบาลพุทธโสธร
ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะคะ
ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น